มาดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
นะคะจะไปทัศนศึกษาแถวภาคตะวันออก
นะคะขณะที่เดินทางไปถึงพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
รถบัสคันนี้นะคะเกิดเสียหลักแหกโค้ง
ตกลงไปข้างทางนะคะสภาพตะแคงข้างแบบนี้ค่ะ
จากอุบัติเหตุครั้งนี้มีนักเรียนหญิงเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ

เจ้าของพื้นที่เขาบอกว่าจุดนี้มันเป็นทางลงเขาพอดี
เป็นทางโค้งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างชัน การรับ ลักษณะของรถเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้คนในพื้นที่เขายอมรับเองเลยนะคะแต่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสี่ที่ผ่านมานี่เองนะคะตำรวจสพวังขอนแดงและกู้ภัย
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถบัสพลิกคว่ำ
ที่หน้าวัดทัพลานอุทยานสวรรค์ทางหลวง สามศูนย์สี่ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ในที่เกิดเหตุรถบัสสองชั้นคันนี้นะคะ
หมายเลขทะเบียนชัยภูมิพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง
สภาพรถพังยับเยินค่ะ
กระจกด้านซ้ายแตกกระจายทั้งแถบเลยนะคะ
สิ่งของของผู้โดยสารตกกระจัดกระจายเกลื่อนถนน
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นรถบัสทัศนศึกษา
จากโรงเรียนโคกน้ำเกลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ภายในรถพบเด็กหญิงอรไทยเชื้อสุขอายุสิบสี่ปี
เป็นนักเรียนมสองนะคะเสียชีวิตคาที่เลย
มีผู้บาดเจ็บอีกยี่สิบสี่คน
ซึ่งเป็นครูและนักเรียนส่วนใหญ่ติดอยู่ภายในรถ
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนาดีและโรงพยาบาลกบินบุรีนะคะ
ในจำนวนนี้พบว่าเด็กหญิงเจรประภาศรีโพนทองอายุสิบสี่ปี
กระดูกสะโพกแตกอาการสาหัสค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าผู้บาดเจ็บเป็นครูและนักเรียนนะคะ
จากโรงเรียนโคกน้ำเกี้ยง สี่สิบ คนครูในสิบหกนะคะนักเรียน ยี่สิบสี่
เมารถบัสคันนี้เดินทางไปทัศนศึกษาที่อ่าวคุ้งกระเบน
จังหวัดจันทบุรีและสวนนงนุษย์ที่ชนบุรีนะคะ
ออกเดินทางจากโรงเรียนสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
พอมาถึงจุดนี้ค่ะอำเภอภูเขียวนะคะ
ล้อหลังด้านขวาของรถบัสหลุด
เจ้าของรถประสานรถบัสอีกคันมาเปลี่ยนถ่าย
เพื่อนำคณะครูและนักเรียนไปทัศนศึกษาต่อ

คันใหม่ก็ยังไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกนะคะ
นายเจียรศักดิ์มาเหล่านาคอายุสิบห้าปี

ที่โดยสารมากับรถคันนี้เปิดเผยว่า
ขณะที่เกิดเหตุตนเองกับเพื่อนนั่งอยู่ช่วงท้ายของรถยังไม่หลับตอนนั้น
จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งลงเขาพอดีค่ะ
จู่ได้ยินเสียงรถชนดังสนั่นแล้วก็พลิกคว่ำทันทีเลย
ช่วยกันหาทางออกไปเจอประตูนิรภัย
ประตูนิรภัยก็เปิดไม่ออกอีกนะคะก็เลยต้องใช้วิธีทุบกระจก
แล้วเอาเพื่อนผู้หญิงออกไปก่อนหลังจากนั้นก็ไปพบผู้หญิงคนอื่นนะคะ
ซึ่งได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถด้วย
ฟังเสียงน้องผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ก็ไม่ได้เอะอะไรก็จะนอน
อนกัน ก็รถ รถ หยุดใส่สโลปั๊บ รถก็ลงมาฟื้นฟื้นฟื้นประมาณหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย ก็ดัง
แล้วก็ไปเลยครับคว่ำ ตอนนี้หลับกันอยู่ป่ะ ไม่ครับผมไม่หลับ เพื่อนก็ไม่หลับเพื่อนข้างหลังไม่หลับ
แล้วก็หาทางออกแต่ประตูไปเปิดประตูนิรภัยแล้ว
แต่ประตูเปิดไม่ออกก็เลยทุบข้างหลังออกมาครับ

ก็ไปเห็นน้องคนที่ติดอยู่ข้างในรถก็นึกว่าเหล็ก
ครับก็เลยบอกมาบอกครู

ไปถามคนขับนะคะคนนี้คนขับค่ะ
นายประจวบโชคบัณฑิตนะคะ
เปิดเผยว่าตอนเที่ยงคืนขับรถไปรับคณะครูและนักเรียน
นี่นะคะที่แถวภูเขียวชัยภูมิ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับรถบัสบอกว่ามีรถบรรทุกขับมาประกบอยู่เลนขวา
เห็นแบบนั้นก็เลยหักหลบทำให้รถมันไปเฉียวกับราวกั้นไหลทาง

ด้วยความตกใจหากพวงมาลัยกลับมาอีกรถก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำเลยนะคะ
ทีนี้ฟังเสียงคนขับค่ะ
กลัวไปชนราวที่อยู่ไหลทางด้านซ้าย

ทั้งหมดยี่สิบแปดโค้งทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
สภาพถนนเป็นทางลาดชัน ยี่สิบ องศาจุดนี้ประมาณ หก กิโลเมตร
ถ้าใช้เกียร์ต่ำจะปลอดภัยมากที่สุดในอำเภอแนะนำแบบนี้นะคะ
ที่ผ่านมาปราจีนบุรีประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางแก้ไข
โดยจะมีการตั้งจุดตรวจบริเวณผางามทำให้ผู้ขับขี่ได้พักผ่อนอิริยบท
และตรวจสอบลมเบรกของรถตัวเองด้วย
หลังเกิดเหตุผู้อำนวยการโรงเรียนโคกน้ำเกี้ยง
ได้แจ้งให้ผู้ปกครองของนักเรียนรับทราบแล้วทั้งหมดนะคะ
รวมถึงระงับการทัศนศึกษาในภาคตะวันออกของนักเรียนเอาไว้ก่อน
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องสอบปากคำครูและนักเรียน
รวมถึงผู้ที่เห็นเหตุการณ์อีกครั้งนะคะว่า
เป็นตามที่คนขับเขาอ้างหรือเปล่า
เพราะเขาขับว่าเขาบอกว่ารถหกล้อมันอยู่ด้านขวา
เขาตกใจเขาก็เลยหักด้านซ้าย
พอไปเจอราวหลายทางก็กลัวไปชนราวหลายทางอีก

เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพรถ

ก็ถ้าเกิดว่าต้องเดินทางไปในลักษณะที่ไม่ชินเส้นทางเนี่ย
ก็ขับช้าแต่ว่าชัวร์ดีกว่านะคะ